ไปดูคดีของนายเปรมชัยกันหน่อยนะคะเชื่อว่าหลายคนยังจำกันได้
กรณีของนายเปรมชัยเนี่ยช่วงประมาณสักต้นเดือนกุมภาปีที่แล้ว
มีทั้งสากเสือดำไก่ฟ้าหลังเทา
มีการตามไปขยายผลตรวจค้นที่บ้าน
งาช้างผิดกฎหมายเจอปืนอีกหลายกระบอก
ในกรณีเรื่องของการล่าสัตว์ต่างนานา
สารชั้นต้นทองผาภูมิเขามีการตัดสินไปแล้ว
ไม่รอลงอาญาแต่ก็มีการประกันตัวออกมาล่าสุดค่ะ
เมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมเมื่อวานนี้
สารอาญาก็มีการตัดสินโทษอีกเหมือนกัน
ในข้อหาการครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
โทษของคดีนี้ข้อหานี้เนี่ยจริงมันคือหนึ่งปีนะ
จำคุกไม่รอลงอาญาแต่อนุญาตให้ประกันตัวไปนะคะเนี่ยค่ะ
เปรมชัยกรณสูตรก็ได้เดินทางมายังสารอาญาที่รัชดาเนี่ยนะคะ
ฟังคำพิพากษาคดีที่ตกเป็นจำเลยฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนแรกคดีนี้ในชั้นสอบคำให้การ
นายเปรมชัยปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเลยนะ แต่ช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมาที่ศาลเริ่มต้นสืบพยานเนี่ย
กลับคำให้การรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหา
แล้วทางทนายของนายเปรมชัยเองก็ยื่นคำร้องต่อสารด้วยบอกว่า
ให้ลงโทษสถานเบาก็คือให้รอลงอาญานั่นแหละโดยแลกกับการปฏิบัติสามข้อ
หนึ่งอุปสมบทหรือว่าบวช สิบห้า วัน ถวายเป็นพระราชกุศล
สอง บริจาคเงินส่วนตัว สาม ล้านบาทเป็นการสาธารณประโยชน์
และ สาม ขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับอาวุธปืนอีกตลอดชีวิต ซึ่งศาลพิเคราะห์รายงานสืบสอบประวัติ
ประกอบกับคำรับสารภาพของจำเลยทุกอย่างแล้วสารบอกเออ
ที่เสนอมาสามข้อเนี่ยดีมากเลยนะไปทำซะส่วนเรื่องของโทษ
พิเคราะห์แล้วสารบอกว่าการกระทำนี้เป็นความผิดกรรมเดียว
ผิดต่อกฎหมายหลายบท ลงโทษไปเลยค่ะจำคุกหนึ่งปีตามพรบอาวุธปืนไม่รอลงอาญา
แต่จำเลยให้การรับสารภาพโทษจำคุกก็ลดให้กึ่งหนึ่งเหลือหกเดือน
แต่ไม่รอลงอาญาเหมือนเดิมนะคะ
ข้อปฏิบัติทำไปทำดีแล้วถ้าทำได้ก็ทำซะ

ซึ่งสรุปแล้วสารก็อนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวได้นะคะ

แล้วก็ไม่ได้มีกำหนดเงื่อนไขอื่นค่ะ